คุณผู้ชมได้เห็นเรื่องราวที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลไหมคะ
ที่บอกว่าจะมีอุกาบาทพุ่งมาชนโลกวันที่สองพฤศจิกายนนี้
แล้วเนี่ยวัดธรรมยานที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ทางวัดยินดีที่จะเป็นศูนย์อพยพให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุกาบาทให้มาอยู่ที่วัด
เขาบอกว่าถ้าอุกบาทจะตกโลกนะมาเลยมาที่วัดธรรมยานนี่แหละ
ทีมข่าวเลยตรวจสอบให้นะคะไปที่วัดเลยนะคะ

เป็นการแอบอ้างโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้ทางวัดเสื่อมเสียนะคะ
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะก็ได้รับการยืนยันว่าเคยพบอุกาบาทตก
เมื่อสิบสามมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก ยี่สิบเจ็ดปีก่อนค่ะ
ตกในพื้นที่ของนายบุญมารักก้อนปัจจุบันอายุห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ
ที่บ้านร่องดู่อำเภอหล่มศักดิ์
ทางกรมทรัพยากรธรณีก็ได้พิสูจน์ว่าเป็นอุกาบาตจริง
ก็มีความฮือฮาค่ะเขาประกาศขายตั้งยี่สิบล้านบาท
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันในโลกโซเชียลอยู่บ้าง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดเลยนะคะวัดธรรมยานไปตรวจสอบว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเป็นศูนย์อพยพจริงไหม
ก็เดินดูรอบวัดก็ไม่ได้มีศูนย์อพยพอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้มีหลุมหลบพงหลบภัยอะไรนะคะ
มีโบสถ์มีกุฏิพระเหมือนวัดทั่วไปเท่านั้นเอง
วัดเขาชี้แจงแล้วว่าเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

ทีมข่าวไปคุยกับนายสวัยมณีกาศอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันว่าไม่มีนะ

แต่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีอุกาบาตมาชนโลกจริงหรือเปล่า
แต่นายสวัยเขาก็มองนะว่าเอ๊ะหรือจริงเป็นกุศโลบายหรือเปล่า

คือนายสวัยบอกว่าจริงพื้นที่วัดธรรมยานเนี่ยก็เหมือนจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เพราะเมื่อก่อนชอบมาหาของป่าก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดลอยไปลอยมา
แถมตอนที่ชาวบ้านมาบุกเบิกทำไร่ข้าวโพดเนี่ยก่อนจะมาสร้างเป็นวัด

ตอนจะยกช่อฟ้าก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดมีเมฆลอยเหนืออุโบสถเป็นรูปทรงคล้ายพญานาค
เทวดาห้าตนด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออที่นี่เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวศักดิ์สิทธิ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ
ดวงแก้วส่วนมากบางทีก็จะลอยออกจากวัดเขาน้อยก็จะมาอยู่แถวนี้ครับ
บางทีก็ส่วนมากก็จะเป็นขากลับ คือวันที่เขา ยกช่อฟ้าวันนั้นนะ
ก็จะมีแบบพระอาทิตย์ก็จะทรงกฎเลยครับพระอาทิตย์ก็จะทรงกฎ
เราก็จะมีรูปพญานาคขึ้นอยู่บนฟ้านะครับเหมือนเมฆอะ
เมฆเป็นรูปพญานาคแบบอย่างชัดเลยครับผม
ผมเคยมีรูปแต่ตอนนี้รูปหายไปแล้ว
มีหลายอย่างที่คิดว่าวัดนี้จะแบบว่า ศักดิ์สิทธิ์แล้วพระท่านก็ปฏิบัติดีด้วย
ทีมข่าวเราไปคุยกับนายบุญมารักก้อนคนพบก้อนอุกกาบาตตกที่มีการประกาศขายกันด้วยนะคะ
เขาก็เล่าบอกว่าจริงที่นี่น่าจะมีความเกี่ยวยงกับพญานาค
เพราะว่าก่อนที่จะเจออุกบาทเนี่ยเขาบอกว่ามีร่างทรงพญานาคมาบอกเขาว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ด้วย
แล้วตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกจนกระทั่งมีชาวบ้านเห็นแสงพุ่งจากท้องฟ้า
พอตามหาเขานี่แหละไปเจอหลุมแล้วก็ไปเจอก้อนอุกบาทขนาดประมาณ
ตกอยู่ใกล้บ้านห่างประมาณห้าสิบเมตรนะคะ
ก็เลยเนี่ยเอามาไปทำเป็นสารไปทำยารักษาโรคอะไรกันบ้าง
แล้วก็บอกว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อด้วยนะแต่ขอไม่บอกราคาแล้วกันว่าเท่าไหร่
ส่วนมากมันจะมีแต่ในหน้าแหละมาเขาก็นัดว่า จะมีคนต่างชาติเข้ามาจะมาดูอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้มันก็มีนั่น

ราคาเท่าไหร่ อื
ขอสงวนไว้ก่อนเนอะมันยังไงล่ะมันถ้าว่ามันพอพูดไปแล้วมันมีคนโจมตีเยอะ แต่เบื้องต้นเนี่ยทางวัดบอกแล้วนะคะว่า ไม่ต้องมานะ ค่ะ